คุณผู้ชมมาต่อที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะ
อยากจะเล่าจริงเพราะมันเป็นล่าสุดอัปเดตล่าสุดเลยนะ

ครอบครัวของกัปตันชลทรค่ะตัดสินใจว่าจะฟ้องคู่กรณีก็คือมิ้งนะคะ
เพราะว่าครอบครัวได้รับผลกระทบที่เสียหายมากเลยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดวันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะหนุ่มกัปตันเนี่ย

ตามที่สารนัดหมายเพื่อให้มาไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีนะคะ
ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนด้วย
วันนี้ดูเดินชิวนะกัปตันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดูสบายใจ
ครอบครัวของกัปตันฟ้องทั้งคดีทางแพ่งแล้วก็คดีอาญา
วันนี้นัดไกล่เกลี่ยคดีทางอาญานะคะ
แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
คุณมิ้งนะคะก็ออกมายอมรับกับสื่อมวลชนแล้วค่ะ
ว่าเธอนั้นกุข่าวเรื่องว่าท้องคือท้องไม่จริงนั่นเองนะคะ
เหตุผลสั้นเลยบอกว่าเพราะว่ารักมาก
ก็เลยกุเรื่องนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะ
อันนี้เป็นล่าสุดที่ ทีมงานของเราได้ทราบข้อมูลมาจากทางคุณมิ้งนะคะ
อันนี้เป็นภาพล่าสุดนะคะที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ก็ออกมายอมรับแหละว่าท้องไม่ได้ท้องนะจ๊ะ
ค่ะก็เราดูต่อไปแล้วกันนะคะว่าสังคมเองสังคมโซเชียลหรืออะไรต่าง
ตอนนี้จะมีการให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสสำหรับตัวมิ้งเอง
กัปตันเองกับหลายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับจริงด้วยความว่าข่าวมันแรงนะคุณผู้ชม
แล้วคือเด็กวัยรุ่นเนี่ยติดตามทั้งคู่แหละติดตามกัปตันติดตามผลงานด้วย
คนก็ไปด่ากัปตันบ้างไปด่ามิ้งบ้าง
คราวนี้ด่ากันไปเหมือนไฟลามทุ่ง
แต่พอมาคราวนี้ก็ฟังอีกทีมันเป็นคำตอบที่แบบอีกด้านหนึ่ง
เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าอย่างชาวโซเชียลเองปรับตัวก็ไม่ได้
จะไปก็ไม่ได้ ก็ไปไม่ถึงเอาเป็นว่าเสพข่าวแบบ
มีสติดีกว่าใจเย็นไม่เข้าข้างไหนชัดเจนมากเกินไปนะคะคุณผู้ชม
เอาขอให้เรื่องนี้จบด้วยดีแล้วกันนะจ๊ะ ใช่ค่ะ